ตอนนี้ทุกภาคการเมืองก็อยู่ในช่วงของการวางตัวผู้สมัครสอสอนะครับ
ส่วนการสมัครเป็นสมาชิกวุฒิสภาวันที่สองก็ยังคงเงียบเหงาอยู่นะครับ
ติดตามในจอบประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
บรรยากาศการรับสมัครสมาชิกวุฒิสภาผ่านมาสองวันยังคงเงียบเหงาจนถูกขนานนามว่าเป็นการรับสมัครที่เงียบที่สุดในโลกภายใต้งบประมาณกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท
นายนิคมไวยรัชพานิชอดีตประธานวุฒิสภาและสมาชิกพรรคไทยรักษาชาติมองว่าเป็นเรื่องปกติของวันแรกๆที่หลายคนอยากดูเชิงและมักคึกคักในช่วงท้าย
วันนี้คนกลางแคลงใจไม่กล้าไปสมัครเพราะสงสัยว่ามีตัวเลือกไว้แล้วหรือไม่เพราะคสช.เป็นคนเลือกในท้ายที่สุด
สอดคล้องกับนายอิทธิพรบุญประคองประธานกกตและพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกกตที่เชื่อว่าในวันศุกร์ที่สามสิบพฤศจิกายนซึ่งเป็นวันสุดท้าย
จะมีผู้มาสมัครเป็นจำนวนมากพร้อมกำชับให้เจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนไปสังเกตการในช่วงท้าย
โดยเฉพาะการหัวและเลือกกันเองของผู้สมัครเพราะเรื่องนี้ถือว่าป้องกันและจับตาค่อนข้างยาก
ส่วนความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทย
ยืนยันพรรคจะยืนหยัดยึดมั่นในประชาธิปไตยหลังมีอดีตสสย้ายออกไปสังกัดพรรคอื่นมากที่สุด
ขณะที่นายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่แปลกใจที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
พร้อมรับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีและเห็นว่าแนวคิดพรรคพลังประชารัฐ
ยังไม่มีอะไรให้พักอยากจับมือร่วมงานด้วย
ขณะเดียวกันยังแสดงความมั่นใจพื้นที่ที่คนเก่าลาออกมีคนอาสามาทำแทนแล้ว
และเชื่อว่าสมการการเมืองจะไม่เป็นรูปแบบเดิม
ที่ไปคิดว่านับ ตามจำนวนอดีตสสแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นเนี่ย
การเมืองมันไม่เป็นอย่างนั้นแหละครับ การ
นะครับ เพราะฉะนั้นความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นได้ตลอด
ปิดท้ายที่ร้อยโทปรีชาพลพงษ์พาณิชย์หัวหน้าพรรคไทยรักษาชาติยืนยันพร้อมสู้ศึกเลือกตั้งไม่ว่าพรรคใดจะเสนอบัญชีรายชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีโดยพรรคไทยรักษาชาติเตรียมรายชื่อผู้เหมาะสมเป็นนายกรัฐมนตรีในบัญชีของพรรคไว้แล้วเป็นคนที่มีความสามารถ
ที่จะต่อสู้กับพลเอกประยุทธ์ได้ โดยนายจตุรนต์ฉายแสงก็เป็นผู้ที่มีศักยภาพและความเหมาะสมคนหนึ่ง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน